กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ค่ะ
คุณน็อตของเราก็ยังอยู่ที่ร้านบะหมี่เกี้ยวโกเม้ง
ร้านบะหมี่เล็กที่ครองใจชาวระนองมามากกว่า สี่สิบหก ปี
แต่จะว่าไปคุณน็อตคะฝากถามโกเขาทีค่ะว่าพริกหายไปไหน
เสร็จแล้วบะหมี่ต้มยำในตำนานนะครับผมนี่

ทำไมต้มยำคุณพ่อเนี่ยไม่ใส่พริกเลยล่ะฮะ

เติมเองถ้าเราเติมให้เขารสเขาไม่ถูกผม

น้อยเกินไปเราเราปรุงตามตามสูตรของเรา

ต้มยำแล้วคุณจะเติมน้ำตามคุณเติมเอาเอง
แต่ถ้าคือคุณจะตามเติมพริกเติมเพิกอะไรเติมเอาเอง
มาเองก็บางคนก็กินเผ็ดมั่งไม่เผ็ดมั่ง

ต้มยำที่เนี่ย ใส่แค่ถั่ว ถั่วน้ำตาลเท่านั้นเอง พริกกับเปรี้ยวเนี่ยเติมเอง เพราะว่าไม่ อ่า ใส่แค่ถั่วน้ำตาล อ่า เติมเอง
ค้าถูกปาก ทุกทุก คนเลย จะ ถูกปากไม่เหมือนบางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวเราก็ทำให้เขาไม่ถูก บางคน เจ็ดสิบหกปี เจ็ดสิบหกปี เจ็ด สิบหกปี ให้ลูกชายทำ ให้ลูกชายทำแล้ว มีลูกสามคน อืม ปีปีนี้อายุเท่าไหร่ละ เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบหก ปี นะฮะทุกวัน นี้ยังทำก๋วยเตี๋ยวเองอยู่ไหม ให้ลูกชายทำแล้ว มีพี่น้องมีลูกกี่คน ลูกสาม
คนลูกชายคนโต ผู้ชายคนโตผู้หญิงสองคน ทำก๋วยเตี๋ยว ต่อจากพ่อ คนโตทำก๋วยเตี๋ยว ต่อจากพ่อ เห็น
บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจนส่งลูกเรียนเมืองนอกเมืองนา
ญาตรีทั้งสามคน สามคน เรียนอังกฤษคนหนึ่งออสเตรเลียคนหนึ่ง ปริญญาตรีสามคน มีไปต่างประเทศด้วย
นี่นะฮะเห็นได้ว่าแค่ขายก๋วยเตี๋ยว แค่เนี้ยส่งลูกเรียน แค่ขาย ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ต่างประเทศได้เลยแล้วลูกเรียนต่างประเทศ
ก็ยังมาช่วยงานพ่ออีก เพราะว่าเขาก็อยากมาช่วยขายของก็รายได้ดีวันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้กันนี้กว่า โอ้เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวมีกิจการของตัวเองดี กว่า ไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร ถึง ได้กิจการตัวเองดีกว่าอ่า
ว่าเรียนสูงเอาความรู้ความสามารถมาใช้บริหารร้านได้
ใช่ ใช่ไหมวันนี้ห้าสิบปีแล้วกับการขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยภูมิใจไหม ภูมิใจดิก่อนผมไม่มี
ไรนะ อืม ลนขายลนจะมาซื้อที่ซื้อบ้านนะ อันนี้เป็น
บ้านเราเลย ที่เราเลย ไม่ได้เช่าใครเลย บ้านเราเลย ที่เราเลย ไม่ได้เช่าใครเลย ขายจนมันได้ซื้อที่จนได้ยกบ้านเองแต่ข้างในงูอีกหลังหนึ่งอันนี้ได้ขายของก็ข้างในไว้พัก ใช่ครับไม่เงยไม่ทำเลย แค่ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะ
นี่เป็นการการันตีนะครับว่าร้านนี้เนี่ย

ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมครับ
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านบะหมี่เกี้ยวโกเม้งก็ง่ายนิดเดียวค่ะ
ถ้ามาจากทางถนนเพชรเกษมสายเก่า
และเข้ามาทางหลวงหมายเลขสี่เดิมตรงมาเรื่อย
เลยการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระนอง
สังเกตซ้ายมือก่อนถึงแยกตลาดเก่า
ก็จะเห็นร้านบะหมี่เกี้ยวโกเม้งแล้วล่ะค่ะ
ผ่านไปสองร้านระนองที่อยากให้ลองมาแวะ
ว่าแต่อิ่มกันหรือยังคะ

แต่ถ้าหิวกันหนักกว่าเดิมวันนี้เชฟตูนรอเราอยู่ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง
เห็นว่ามีเมนูเส้นที่ทำได้ง่าย
เตรียมไว้ให้แฟนรายการกันด้วยล่ะค่ะ

สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น

แล้วนะครับกับช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับเชฟครับ
วันนี้เชฟมีเมนูอะไรมานำเสนอครับ
เป็นเมนูฟิวชั่นจากหลากหลายสัญชาติครับ
เมนูนั้นคือเมนูต้มขาอูด้งมีดบอลครับ
ต้มคาอูด้งมีดบอลถ้าพร้อมแล้วไปพบกับส่วนผสมเลยครับ

เริ่มจากการทำมีทบอลก่อนเลยนะครับ
มิดบอลวันนี้เราใช้เป็นเนื้อวัว

ปรุงรสนิดนึงนะครับด้วยเกลือและพริกไทยนะครับ
และเพื่อทำให้มีทบอลของเราเนี่ยเนื้อนุ่มนะครับ

ผมจะใส่นมข้นจืดคาเนชั่นลงไปด้วยนะครับ
สักประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะถึง สอง ช้อนโต๊ะ

ก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มไปหมักกับเนื้อไงครับ
ก็จะหมักทิ้งเอาไว้นะครับสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ

ต้ม
ใบมะกรูดอยู่แล้วนะครับต้มข่าเนี่ยข่าต้องเยอะที่สุด
อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่านี่เลยครับ
เพราะว่าความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
ครับผมถ้าจะให้ได้ต้มขาไก่ที่เข้มข้น
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าน้ำซุปขาไก่หม้อนี้
ต้องออกมาเข้มข้นหอมอร่อยแน่นอนเลย
ใช่แล้วครับพี่น็อตสำหรับคนทำอาหารอย่างผมนะครับ
ก็ชอบมาก ๆ เลย เพราะว่าใช้ง่ายนะครับ

ที่สำคัญไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งคั้นกะทิให้

เหนื่อยครับแล้วนะครับใส่เครื่องลงไปนะครับ
เวลาเราทำอาหารรสชาติไทยๆเนี่ยอย่าห่วงเครื่อง
ตอนนี้ก็แค่รอเดือดปั้นมิดบอลเข้าเวลากันดีกว่าครับเชฟครับ
กลมแบบลูกปิงปองแล้วกัน เออ ลูกปิงปองนะ
เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มให้ สุกนะครับให้รสชาติต้มข่าเราเนี่ยซึมซับเข้าโอเค
ไปข้างใน ผมปรุงรสได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมใส่น้ำปลาลงไป
หน่อยนึงใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปปิดไฟแล้วเรียบร้อยแล้วก็บีบมะนาวลงไปทีหลัง
ความหอมจะยังอยู่ครบถ้วนของมะนาวสด น้ำซุปเสร็จแล้ว
เราก็ตักใส่เส้นอูด้งที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เชฟครับ กลิ่นนี่หอมดีจริงๆนะครับเป็นต้มข่าที่มีกลิ่นหอมของนมเบาๆครับ ครับผม

น้ำซุปเนี่ยมีรสชาตินมนมเปรี้ยวเบาๆรวมๆ แล้วนี่กลมกล่อมลงตัวเลยเออ

ครับอ่าคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถทำตามได้ง่าย ๆนะครับ
แค่มีตัวช่วยดีๆ อย่างนมข้นจืดคาร์เนชั่นกระป๋องเดียว
ก็สามารถปรุงเมนูเส้นได้อร่อยหลากหลายเลยนะครับ
ไปจัดการกับเมนูนี้กันก่อนนะครับ